พี่โกโก้ตัวจริงคือโกโก้สตีเหล็กคือตำนานนะ

อันนี้เป็นภาพเก่าตั้งแต่เล่นเรื่องสตรีเหล็กไงคุณผู้ชม

จำได้ไหมสตรีเหล็กนี่เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาพร

โหตอนนั้นพี่โก้ก็น่าจะสามสิบเนอะ
อนะคะทรงนั้นเอาจริงทรงนี้เป็นแบบว่าทรงแม่แบบของ

พิมพ์นิยม อะ พิมพ์นิยมกระเทยไทยเลยอัน จริง

ใช่นะแล้วใครจะไปเชื่อว่าปีนี้พี่โก้อายุห้าสิบสามปีแล้วอย่างที่บอกไป
แต่ยังคงความสวยหุ่นดีไม่เปลี่ยนเลยเคล็ดลับง่ายคุณผู้ชม
โก้บอกกับเราว่าอุ๊ยเธอจ๋าคิดบวกสิ
มันเติมพลังใจให้ตัวเองจะได้ไม่ท้อแท้
ดูดิดูรอยยิ้มดิมันสดใสอะเออนะคะ
อย่างล่าสุดพี่โก้ค่ะเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่นะในชีวิตเลย
หย่าร้างกับสามีที่อยู่กินมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
แล้วอีกฝ่ายก็ไปแต่งงานใหม่ทันทีเลย
กลับมายิ้มสดใสให้คุณค่ากับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เราไปฟังนวีคนสวยเปิดใจกันหน่อยค่ะ
สตรีเหล็กคือปีปีสองพันก็ยี่สิบสามปี
ปีไม่ได้รับละครมา เจ็ดแปด ปีได้อะ
แล้วเรื่องนี้ก็คือกลับมามาแล้วเราก็ตื่นเต้น

ถามพี่โก้เรื่องความรักทราบว่าก็โสดแล้วเหรอพี่ตอนนี้ ค่ะ

แต่ว่าแต่งงานปี สองพันห้า ไงก็นับแล้วก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด ปี

อะไรที่มันเศร้าเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น

แฟนละครมาแล้ว
ใช่เมื่อคืนนาวีพูดได้ดีมาก เมื่อคืนเป็นช็อตที่แบบนาวี ตามไป ช่วย อย่า สปอ ยนะเรายังไม่ได้ดู
แต่ว่าแค่แบบว่ามันสอนใจบางทีอะบางทีเราถ้าเกิดต้องไปปะทะกับใครเราจะโกรธแล้วด่าเขาแต่ในเรื่องสอนให้รู้ว่าถ้าเรามีสติทุกอย่างที่มันดูเป็นความขัดแย้งมันจะแบบผ่อนคลายลงเลย
จริงดูแล้วมัน ใจนะ แสดงว่า เรื่องนี้เขาให้สติเราเหมือนกัน
ใช่แล้วมันก็ฮิวใจ นอกจากมาตาลดาก็บันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะฮิวใจสุดแล้ว